คุณผู้ชมคะมาดูผู้ชายคนนี้คลั่งยาแล้วก็อาละวาด ครับ
โหคุณอาริยาเล่าข่าวแบบนี้ทุกวันเลย

สุดท้ายมันจบหักมุมไม่เหมือนวันอื่นยังไงดู
ครับ สวมมีด ปล่อยมีดลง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
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่เข้าไปคุมตัวผู้ชายคนนี้ที่เขาคลั่งยาอารวาส
เหตุการณ์เกิดเมื่อวานช่วงสักประมาณสามโมงตอนเย็นนะ
ญาติบอกว่าคุณตำรวจคุณตำรวจเอาตัวผู้ชายคนนี้ไปทีสิ
วิริธพลเนี่ยซึ่งเขาอยู่ที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่

ติดยามานานแล้วเนี่ยแล้วก็คุ้มคลั่งอารวาสโวยวาย
ญาติพี่น้องเองก็เดือดร้อนค่ะเพราะว่าเขาไปทำลายข้าวของในบ้านด้วย
ทีนี้ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองเนี่ยนะ
ก็เอาอุปกรณ์ไปแล้วก็ไปคุยไปคุยเพื่อที่จะให้วิริศพลคนนี้ไปหาหมอไปรักษาเอ้าไม่เป็นผลทำยังไงดีอะ
ก็ต้องเข้าไปชาร์จนั่นแหละแต่ตัววิริพลก็สู้สุดฤทธิ์แต่สุดท้ายเขายอมวางมีดอะคุณผู้ชม
วางมีดกินข้าวแบบไม่สนใครเลยค่ะ ครับ
ก็รอสิรอจนกินอิ่มเรียบร้อย
สบายกายสบายใจสบายพุงแล้ว

ทีนี้ตำรวจก็ขึ้นไปตรวจสอบที่บ้าน
บ้านเขาด้านบนห้องนอนเป็นไงบ้าง
เจออุปกรณ์การเสพเพียบเลยคุณผู้ชมเนี่ย
บนเตียงเต็มไปหมดเลยนะคะ